คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวพาไปดู ภาพที่มันเห็นแล้วเออน่ารัก
เห็นแล้วรู้สึกอยากออกไปเที่ยว ภาพเดียวเห็นแล้วรู้สึกดีดี ยังไง
อยากให้ดูน้องคนนี้เป็นแบบอย่างว่าเวลาถึงวันหยุด
เราควรจะหาวิธีการพักผ่อนยังไงครับ
นี่เป็นไงนอนอาบแดด โอ้โห โอ้สบายใจเฉิบ
นี่คือไปเที่ยวทะเลเหรอคะ อ้าวภาพมันชัดอยู่แล้วนี่
แดดท่ามกลางหาดทรายแล้วก็มี น้ำสายลม
มีสายลมมีน้ำทะเลซัดมา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลม
บรรยากาศด้วยไหมน้องใบตองคุณชิสา
ดีเลยค่ะได้เห็นภาพโดยรวมว่าน้องเขาไปที่ทะเลแห่งไหนนะครับ

ในน้ำไหนต้นมะพร้าว

นี่มันน้ำขังไม่ใช่น้ำทะเล

แม่ภาพเดียวภาพนี้

คือไปนอนแช่ตรงไอ้ที่น้ำขัง

ตีลูกเขาตีคนถ่ายเนี่ย

เห็นน้ำเห็นดินเห็นทรายใช่ไหม
เออเห็นทรายอะไรอย่างนี้ก็อยากจะลงไปเล่น

แต่ว่าไม่แนะนำให้น้องทำตามนะลูก

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพอไปโพสต์ในโลกโซเชียลคุณรู้ไหม

คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาเห็นแล้ว

ลูกตัวเองไปนอนแช่อยู่อย่างนั้น

ฟาดเลยนะ กลัวแบบไม่สบายกลัวสกปรกติดเชื้อโรคนู่นนี่นั่น เออ น้ำอยู่นั่น

อนตากแดดหน้าบ้าน สุดท้าย

บอกเลยเห็นแล้วต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน
สายที่เป็นธาสแมว
ไปเจอกับแมวตัวนี้บอกเลยว่ามันใหญ่มาก

คิดดูไปเบ่งใส่ตำรวจทำยังไงไปดูฮะ
เนี่ยเบ่งใส่ตำรวจ ไหน

ตรงบ้านท้ายคุณตำรวจเห็นไหม

คุณตำรวจเขากำลังกินข้าวอยู่
อีกมือนึงก็ต้องมาคอยเล่นกับมัน
แล้วมันก็เบ่งเบ่งเบียดที่นั่งคุณตำรวจ
ไปกินที่ไปครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ

คิวขึ้นแล้วล่ะ ที่เหลือให้น้องแมว หิวก็หิว นั่งอย่าง
แล้วอีกมือนึงก็ต้องไพ่หลังเอาไว้เพื่อจะมาเล่นกับมัน

ใช่ แต่ว่าเจอกับสัตว์โลกน่ารักแบบนี้

หิวก็หิวข้าวเนี่ยอยากจะต้องกินเวลาพักก็น้อย
แมวก็อยากจะเล่นสงสารมันมันมาคอเคลียร์

ไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลคนเขาก็คอมเมนต์กันเยอะ

บอกว่าโรงพักถูกยึดแล้วโดยเจ้าตัวลายตัวนี้
แม่ตำรวจไทยกลายเป็นธาตุแมวไปแล้ว
โหน่ารักที่พึ่งของประชาชนจริง

บางคนก็บอกว่าโอ้เจ้าแมวนี่มันแผ่อิทธิพลไปทุกวงการแล้วจริง

บางคนก็สงสารคุณตำรวจนะ

จริงคือคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูตลอดข่าวอยู่เนี่ยนะ

เห็นส่งรูปภาพสัตว์เลี้ยงตัวเองมาก็เยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วแบบว่ามีภาพน่ารักแบบนี้